ส่วนแม่ค้าขายหอมกระเทียมในตลาดสดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็พกเงินไว้ในกระเป๋านี่แหละเดินดูของหน้าแผงตัวเอง
เงินในกระเป๋ามันตกแล้วตัวเองไม่รู้นี่นะคะ
แต่มีลูกค้ารู้ลูกค้าค่ะลูกค้ามีสามคนด้วยกันนะคะ
เอาเงินแม่ค้าไปค่ะแม่ค้าไปดูกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
ยกมือเลยบอกว่าลูกค้าจ๋าสาวจ๋าเอาเงินมาคืนแม่เถอะนะ
นี่มันเงินซื้อเงินขายและช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีด้วย
และภาพกล้องวงจรปิดก็จับภาพคนเก็บเงินไว้ได้

คนที่เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ไว้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าขออนุญาตครับแจ้งของหายพิกัดตลาดรวมพืชผลหัวอิฐ
ใครรู้จักผู้หญิงสวมเสื้อสีชมพูเมื่อกี้
และขี่มอเตอร์ไซค์ไอคอนสีชมพู
คนนี้หยิบเงินไปครับรบกวนติดต่อกลับด้วย

ผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์นะคะ
ชื่อว่านายสุริยาทองกิ่งค่ะ
โดยนายสุริยาเล่าว่าเหตุการณ์ที่มีคนหยิบเงินของแม่ค้าที่ทำหล่นไว้หน้าแผงเนี่ย
เกิดขึ้น ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายชื่อว่านางกัญจนาชูสัง
อายุสี่สิบแปดปีเป็นน้องของคนโพสต์
ทำเงินหายที่หน้าแผงตัวเองทำตกหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ตอนแรกไม่รู้เจ้าตัวไม่รู้แต่ลูกน้องในร้านเห็นบอกว่า
เจ๊เจ๊ทำเงินตกแล้วเมื่อกี้มีคนเก็บไปด้วย
เงินหายไปเท่าไหร่หายไปตรงจุดไหน
ตรวจสอบหายไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เห็นจริงค่ะมีคนหยิบเงินไปรวมสามคน
ลูกคู่หนึ่งแล้วก็ผู้หญิงวัยกลางคนสวมเสื้อสีชมพูเมื่อสักครู่นี้นะคะหลังก่อเหตุก็นี่แหละขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป จากนั้นค่ะก็ได้ประสานไปที่แม่ลูก
คนที่หยิบเงินไปคนแรกเนี่ยนะ เขาก็เอาเงินมาคืนแล้ว
แต่ผู้หญิงสวมเสื้อสีชมพูเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นใครที่หยิบเงินและ
ขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปไม่เอาเงินมาคืน
ก็เลยแจ้งความไว้ที่สพมนครศรีธรรมราชนะคะ
ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้ถ้าเห็นตัวเองแล้วก็ต้องเห็นแล้วล่ะ
ใครที่รู้จักเธอไปบอกเธอหน่อยนะเอาเงินกลับมาคืนให้หน่อย
เพราะเจ้าทุกข์ก็คือเจ้าของแผงหอมกระเทียมเขาบอกว่าขอเงินอย่างเดียว
ไม่เอาความใดถ้าเอาเงินมาคืนไม่แจ้งความ
เห็นตัวเองแล้วเอาเงินมาคืนหน่อยนะคะ